ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะ
เหตุการณ์ที่สุราธานีกรณีนายนัทเชษ
เสียเจ้าของธุรกิจรถทัวร์ถูกยิงเสียชีวิต
ยังไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมนะคะ
เพราะว่าคดีนี้ที่เราตามกันมาหลายวันมันมีประเด็นที่น่าสงสัยอยู่หลายอย่าง
ถ้าหากว่าเป็นการฆ่าตัวตายทำไมปืนไม่อยู่ข้างศพของผู้เสียชีวิต
ปืนฝังดินอยู่หลังบ้านนนนายราเชนเป็นคนเอาไปฝัง
นายราเชนบอกว่าก็ตกใจเลยเอาปืนไปฝังเอาไว้หลังบ้าน
กลัวว่าคนในครอบครัวจะได้รับความเดือดร้อน
แต่คำถามคือแล้วนายลาเชนไปฝังทำไม
คดีมันเลยซับซ้อนมากกว่าเดิมมันเลยยิ่งยากขึ้น
นายราเชนเนี่ยถูกตำรวจเค้นสอบอยู่สามวันยืนยันเหมือนเดิมนะ
เขายืนยันเหมือนเดิมว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของนายนัทเชษเลย
แต่เขายอมรับว่าเขาเอาปืนไปฝังดินหลังบ้านจริงค่ะ

พลตำรวจรีวัญชัยเอกพรพิษรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็เลยบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ต้องรอ
ส่วนอาวุธที่เอาไปฝังไว้หลังบ้าน
ก็ต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะมันใช่ปืนกระบอกเดียวกัน
ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้นายนัทเชษเสียชีวิตหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะคนสำคัญคือนายราเชน

ตำรวจเค้นสอบสามวันเต็มยังพูดเหมือนเดิมบอกไม่รู้เรื่อง
ตกใจเลยเอาปืนไปฝังกลัวคนในบ้านจะเดือดร้อนเขาบอกแค่นี้เลย
เราก็คุยกับแม่ของนายราเชนแม่ก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ยินเสียงปืน
แล้วก็รู้ว่าลูกชายเอาปืนไปฝังจริงแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของนายนัทเชษ
เมื่อวานนี้ที่แม่บอกว่าแม่ของผู้ตายอะรู้ว่าปืนของผู้ตายราเชนเก็บไป ครับ
แล้วก็ได้บอกแม่ของผู้ตายไปแล้วแต่พอทีมข่าวไปถามแม่ผู้ตายกลับบอกว่าไม่ได้บอก
เรื่องนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงยังไงแต่แม่เขาก็เลยบอกว่า
ใครจะพูดยังไงก็พูดไปก็แล้วกันแม่ยืนยันว่าหนึ่งคือแม่ไม่ได้ยินเสียงปืน
คือนายราเชนลูกแม่ไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของนายนัทเชษ
ด้านเจ้าของบ้านค่ะบอกว่าได้ยินเสียง ภรรยาของผู้ตาย มาบอกว่านายราเชน
สารภาพว่าเป็นคนยิงผู้เสียชีวิตแต่เขาก็ยืนยันว่าภรรยาได้พูดกับเขา
แบบนี้จริงแต่เขาไม่เชื่อเพราะว่าตอนนอนด้วยกันก็ยังเห็นหลานนอนอยู่ปกติ
พอทีมข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามภรรยาผู้ตายว่าจริงหรือเปล่าที่นายราเชนมาสารภาพ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้พูดอ้าว ตกลงยังไงกันเนี่ย ครับเมียของคนที่ตาย พูดว่าอะไรครับ ราเชนมันสารภาพว่ามันผู้ยิง แล้วปืนก็มันเอาไป อ๋อ
เก็บด้วยไม่เชื่อ ผมไม่ลงเห็นเลย เขาแค่สารภาพว่า
เขาเป็นคนหยิบปืนไปซ่อนแต่เรื่องอื่นเขาไม่ได้พูดอะไร

ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็คือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เจอ

ได้เจอกันตอนต่อหน้าร้อยเวรแค่นั้น
รอผลอย่างเดียวรอทางเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
คุณผู้ชมคะผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทั้งหมด
เดี๋ยวจะรู้ผลไม่เกินเที่ยงคืนคืนนี้นะคะ
ตำรวจก็จะนำผลที่ได้มาประกอบสำนวนคดี
เพื่อสรุปให้ชัดว่าตกลงแล้วเป็นการฆ่าตัวตาย

ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ให้รอพรุ่งนี้
น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ครับ